พาไปทานทุเรียนทุเรียนสายพันธุ์ใหม่ของประเทศไทย

ที่สบาย้อยสงขลาพันฟอสซิล

โอ้โหทำไมมันเหลืองขนาดนี้
เนื้อเนื้อเหลืองประมาณนี้เห็นไหมคะ

อย่างนี้พี่ปุ้ยจองวันนี้คือได้กินอีกทีปีหน้าเลยเหรอ ใช่ค่ะ อุ้ยเห็นไหมแล้วเม็ดเห็น
ล็ดไหมคะ เมล็ดเล็กนิดเดียวอะแล้วเนื้อโอ้ย
เช้าค่ะดูสิคะ หน้าก็จะฟินประ

ประเทศไทย โอ้ย กระเพาะรวนแต่เช้าเลยครับ อยากรู้อะพี่ปุ้ยทำไมเขาเรียกว่าทุเรียนฟอสซิล
มาเล่าให้ฟังนะคะคุณสุรินนำสกุลเถาะเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะคะ
เล่าบอกว่าทุเรียนสายพันธุ์ฟอสซิลเป็นสายพันธุ์ใหม่ของประเทศไทยใช่ไหม
ตอบคำถามดอมที่ตั้งชื่อนี้ก็เพราะว่าเป็นทุเรียนที่ปลูกอยู่ในแหล่งแร่ ถ่านหินลิก ไนท์ กิโล อยู่ที่ร้อย อ๋อ
มันมีผลวิจัยของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก่อนหน้านี้
เคยสำรวจพบว่าพื้นที่อำเภอสบาย้อยของจังหวัดสงขลา
โดยเฉพาะตำบลครูหาแล้วก็ตำบลทุ่งพอ
เป็นแหล่งฟอสซิลที่มีฐานหินลิกไนท์คุณภาพดีมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
คุณภาพดีแสดงว่าดิน แร่ มันครบมันอุดมสมบูรณ์
ทีนี้ก็เลยทำให้ฟอสซิลเนี่ยทุเรียนฟอสซิลมีจุดเด่นคืออะไรรู้ไหม
ในลูกเดียวนะคะจะมีฟังนะคะใครสายทุเรียนทุเรียนเริฟเวอร์
ในลูกเดียวเนี่ยนะจะมีรสชาติของทุเรียนหมอนทอง
ผสมกับทุเรียนพื้นบ้านเหมือนกับว่าได้กินทุเรียนสองสายพันธุ์ในลูกเดียว
ผสมผสานกันอย่างลงตัวมาก ไฮบริดเลยเพราะฉะนั้นรสชาติมันก็เลย ไฮบริดเลยเนี่ย
หวานมันอร่อยกลม อร่อยมากนะคะ
อย่าเลอนะปุ้ยนะพี่ขอร้อง ใช่ไม่เรอไม่เรออ่านข่าวไม่เรอเพราะยังไม่ได้ทานนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมลักษณะของผลเนี่ยก็จะเห็นไหมคะ
ลูกจะกลมโตมีคั่วแบบนี้คั่วค่อนข้างจะใหญ่ด้วย
เพราะฉะนั้นเหมาะมากจับได้เหมาะมือมากเลยนะคะ
เหนียวด้วยไม่ต้องกลัวหลุดใส่เท้านะคะ
ทีนี้เจ้าของสวนค่ะคุณสุรินยังบอกต่ออีกนะคะว่า
ทุเรียนฟอสซิลให้ผลผลิตปีนี้นะประมาณตันกว่า
ก็ประมาณพันกว่ากิโลกรัมถามว่าพอไหมต่อความต้องการ
บอกเลยว่าไม่พอนะคะขายในราคากิโลกรัมละ๑๕๐บาท
ถามว่าทำไมไม่พอการันตีความอร่อยเพราะลูกค้าจองที่ต้นจนหมดแล้ว
ไม่มีวางขายในท้องตลาดนะคะส่วนภาครัฐเองพอดูแบบนี้แล้วนะคะ
บอกโอ้ทุเรียนหนึ่งขายดีรสชาติอร่อยนะคะต้องส่งเสริมไหม
ต้องเร่งส่งเสริมแล้วล่ะภาครัฐบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งส่งเสริมขยายพันธุ์
แล้วก็พยายามผลักดันให้ทุเรียนฟอสซิลเป็นของดี
ประจำอำเภอสบาย้อยที่จังหวัดสงขลา
เพื่อเป็นเอกลักษณ์ประจำถิ่นด้วยนะคะ
แหมเห็นไหมกลมไหม กลมมากเออ

คู่แข่งกับทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกดเลยนะ